หนุ่มคนหนึ่งนะคะเป็นชาวบุรีรำค่ะ
ถูกตำรวจนะคะถูกผู้ชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจ

เขาก็ยืนยันเขาไม่มีค้นตามตัวอย่างไรก็ไม่ตีไม่มีนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจซ้อมเขาค่ะ
และซ้อมเสร็จสุดท้ายโยนเงินให้หนึ่งร้อยบาท
เอาไปซื้อยารักษาซะบอกแบบนี้นะคะ
เขาบอกอ้าวทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
แบบนี้ก็ได้เหรอ เออแล้วเขาก็เป็นแผลเป็นรอยฟกช้ำแบบนี้เนี่ยนะคะ
พอเขากลับถึงบ้านที่บุรีรำค่ะ
เอาหลักฐานการตรวจร่างกายใบรับรองแพทย์
ไปแจ้งความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สภ.เมืองบุรีรำ
แล้วก็เอาเรื่องนี้โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสารวุฒิวาลีประโคนอายุ สามสิบสาม ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ

วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะที่นั่งรอขึ้นรถจะกลับบ้านที่ศูนย์นครชัยแอร์วิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานคร
มีชายชะกันสองคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจสนประชาชื่นมาขอตรวจปัสสาวะ

จนเขาได้รับบาดเจ็บและพยายามยัดข้อหาการเสพยาเสพติด
ปรากฏไม่เจอค่ะปัสสาวะไม่เป็นสีม่วงนะคะ
ตำรวจก็เลยเอาเงินให้หนึ่งร้อยบาทบอกไปซื้อยากินนะ

หลังจากนั้นปล่อยตัวกลับบ้านไปค่ะ

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลยค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจได้ข้อมูลเรื่องนี้มา
ก็มีการตรวจสอบแล้วออกมายอมรับว่า
เป็นตำรวจสนประชาชื่นจริง
ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่ง
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมานะคะ
นอกจากนี้ก็มีคำสั่งให้ตำรวจสองนายเนี่ย
ประจำที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
เพื่อรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ได้ยืนยันว่าได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบแล้วนะคะ

ก็คือมีคำสั่งย้ายตำรวจทั้งสองนายค่ะ

วันนี้เดินทางไปทำงานตามปกติ
เปิดเผยค่ะหลังจากที่ทราบว่าตำรวจทั้งสองนายถูกย้ายแล้ว
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง

ขอบคุณที่ให้ความเป็นธรรมกับเขา
เพราะตนเองไม่ได้ทำอะไรผิดแต่กลับมาถูกกระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ
และอยากให้ตำรวจทั้งสองนายได้รับการลงโทษ
วินัยและกฎหมายอาญาด้วย
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างไปเกิดเรื่องแบบนี้กับคนอื่นซ้ำอีกค่ะ